มา กิน ยาว อุ้ ย

ครับ อุ้ย พอแล้วไป
แล้วฝนจะร่วงไปกินไปไม่ได้ อื

โอเค
คือมา
Chị.

เอ้ย
ก่อน ครับ อุ้ย

ไป อื